คุณผู้ชมฮะมีอีกคลิปหนึ่งนะฮะเรื่องของการตามราวีเหมือนกันนะครับ
คือผู้หญิงคนหนึ่งโพสต์คลิปบอกว่าสามีเก่าตามราวีข่มขู่
แล้วก็เดินอาดเข้ามาจะใช้หมวกกันน็อกฟาดด้วยซ้ำ
ก่อนหน้านี้ผู้ชายคนนี้เคยชกหน้าพ่อของเธอจนใต้ตาแตกมาแล้วนะครับ
นี่ครับคุณผู้ชมคลิปนี้เนี่ยผู้ชายเป็นใครรู้ไหม
เป็นแฟนเก่าของผู้หญิงที่กำลังด่าและกำลังถ่ายคลิปนี้อยู่นะครับ

มราวีตลอดไม่เลิกไม่ราสักทีนะฮะก็เลยอยากขอความช่วยเหลือ
นำคลิปนี้มาให้เพจดังเขาช่วยหน่อยนะครับ
โดยบอกแบบนี้นะครับบอกว่าจะเอาหมวกตีผู้หญิง
เก่งแต่กับผู้หญิงหาความปลอดภัยไม่ได้เลย
แฟนเก่าเลิกรากันไปแล้วแต่ตามมาเอาอะไรไม่ทราบ
อยากจะเจอลูกเหรอนะครับย้ายบ้านหนีก็แล้วย้ายโรงเรียนหนีก็แล้ว
ต้องรอมันมาฆ่าหรือต้องรอให้โดนทำร้ายก่อน
ถึงจะเป็นข่าวได้ทั้งโทรขู่ฆ่าคนในครอบครัว
ก่อนหน้านี้ต่อยพ่อของเธอหรือว่าพ่อตาของผู้ชายคนนี้
โอ้คุณใต้ตาแตกเลยนะฮะตบตีทำร้ายร่างกายเธอ

นี่เธอก็เอารูปของพ่อของเธอที่ถูกแฟนเก่าทำร้ายร่างกาย
ใต้ตาแตกเลือดอาบมาแบบนี้มาให้นักข่าวได้ดูนะครับ
ทีมข่าวของเราเดินทางไปพบกับผู้หญิงคนนี้
คือนางสาวดวงฮาไทยนะฮะซึ่งเป็นเจ้าของคลิปด้วย
แล้วก็เป็นคนที่ถูกแฟนเก่าตามราวี
เธอก็บอกว่าผู้ก่อเหตุคือเป็นแฟนเก่าแล้วครับ
ก่อนหน้าเคยมีปากเสียงถูกตบตีถูกทำร้ายร่างกาย

แต่ก็กลับถูกผู้ชายคนนี้ทำร้ายอีก
พ่อแม่ของเขายังห้ามไม่ได้เลยนะครับ
ส่วนตัวของผู้ชายคนนี้ก็ชกเบ้าตาพ่อของเธอจน บาดเจ็บก็ คือจะมี
รวมถึงมักจะชอบมาเอาลูกมาที่ทำงาน

เอาลูกมาบังหน้าเอาลูกมาอ้างแบบนี้นะครับ

แต่ฝั่งผู้ก่อเหตุขอให้ยุติการแจ้งความ
แล้วก็ยอมจ่ายค่าสินไหมเป็นเงินสามหมื่นบาท

เธอก็บอกว่างั้นเอางี้
เราอย่าตามราวีกันเลยฉันไม่แจ้งความเธอก็ได้
แต่ขอเซ็นใบหย่ากันนะ
คุณผู้ชมฮะปรากฏมีการเซ็นใบหย่ากันแล้ว
แต่แฟนเก่ายังตามราวีไม่เลิกนะครับ

หาว่าฝ่ายเธอไปทำร้ายแม่ของเขา
ทั้งที่ฝ่ายชายเป็นผู้เริ่มก่อน

ส่วนในคลิปเป็นเหตุการณ์ที่พี่สาว
บังเอิญไปพบกับผู้ชายคนนี้
แล้วก็ตัวเธอก็นั่งซ้อนท้ายพี่สาวมา

หรือว่าอดีตแฟนเก่านี่แหละครับ
สู้ไม่ไหวค่ะเพราะว่าเขาเขาอยู่ที่สูง

ก็ล้มนัวกันแล้วก็เหมือนเขาก็จะ
ตอนนี้เขาหาว่าทางเราไปตบตีทำร้ายแม่เขา
ซึ่งทางเขาก็เป็นคนฝ่ายเริ่มเราก่อน
แล้วทำต่อหน้าลูกมันเป็นอะไรที่มันแบบ
คือเราพยายามประคองชีวิตคู่อะนะคะ
แต่เขาก็ยังทำอยู่เราก็เลยเลือกที่จะเดินออกมา
เพราะว่าไม่อยากให้ลูกเห็นเหตุการณ์แบบนี้

แล้วนะตอนนี้คือลูกก็ จิตใจแบบว่าไม่ไม่อยากจะไปโรงเรียนแล้ว
เธอเล่าแบบนี้นะอยู่กินกันมาสิบเอ็ดปีนะ

เพราะถูกฝ่ายชายตบตีต่อหน้าลูกตลอด
ไม่อยากให้ลูกได้เห็นแบบนี้นะครับ
แต่ว่าทางอดีตแฟนก็คิดว่าเธอกีดกันย้ายลูกหนี
ย้ายโรงเรียนของลูกแล้วก็หนีไปเนี่ยนะครับไม่ให้เจอลูกนะฮะ
ก่อนหน้านี้ทางอดีตแฟนก็เคยไปกระชากตัวลูก

ทำให้ลูกเนี่ยหนึ่งไม่อยากเจอพ่อสองไม่อยากไปโรงเรียน คืออาย
อายเพื่อนด้วยนะครับเธอก็เลยมาขอความช่วยเหลือ
จากเพจดังในการที่จะช่วยเธอหน่อยนะฮะ
ตอนนี้ก็ได้ไปแจ้งคงแจ้งความ
ก็อยากให้แฟนอดีตแฟนนะยุติการราวีเธอนะครับ